อย่างภาพที่ท่านเห็นในจอตรงสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพถนนงามวงวาน
ได้ประกาศข้อเรียกร้องแล้วห้าข้อ
และบอกว่าถ้าไม่ได้รับการตอบสนองตามข้อเรียกร้อง
ปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่ตั้งแต่สิบหกนาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสาม เป็นต้นไปก็คือวันนี้ ค่ะ
ข้อเรียกร้องที่ต้องการเร็วที่สุด
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายก
ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็มี
ประชาชนบางส่วนบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
กับการเคลื่อนไหวชุมนุมแล้วก็ข้อเรียกร้องในครั้งนี้
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
ซึ่งเขาก็มีการแสดงออกอยู่ในหลายพื้นที่
นะฮะท่านผู้ชมครับอย่างช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
มีกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน ไปรวมตัวกัน
วางพวงมาลาถวายราชศักระพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ห้า
เนื่องในวันปิยะมหาราชที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
พร้อมกับแสดงจุดยืนเรียกร้องให้รัฐบาล
บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ทำความผิดในเรื่องการชุมนุมอย่างเคร่งครัด
นี่คือกลุ่มอาชีวะสามสิบสามสถาบันนะฮะ
ที่มาในนามอาชีวะปกป้องสถาบัน
แต่งกายด้วยการสวมเสื้อสีเหลือง
มาร่วมวางพวงมาลาถวายราชศักระพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เนื่องในวันปียะมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม
ที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
พร้อมกับอ่านแถลงการแสดงจุดยืน

และร่วมกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยระบุว่าจากเหตุการณ์ชุมนุมเรียกร้องของกลุ่มนักศึกษา

เชื่อว่ามีกลุ่มคนทั้งในและต่างประเทศ
เข้ามาแทรกแซงวัยรุ่นและเยาวชน
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาเพื่อให้เกิดความแตกแยก
เนื่องจากกลุ่มนักศึกษาสามารถเข้าถึงการสื่อสารในโซเชียลง่าย
ซึ่งก็ง่ายต่อการป้อนข้อมูลเท็จเนื้อหาบิดเบือน
โดยกลุ่มที่มาอยู่เบื้องหลังเนี่ยมุ่งหมายให้กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
อันนี้ทางแถลงการของอาชีวะปกป้องสถาบันเขาระบุนะฮะ ทาง
อาชีวะปกป้องสถาบันก็เลยเรียกร้องหกข้อ
เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรหกสามในขณะนี้

หนึ่งก็คือกลุ่มอาชีวะ ขอยึดมั่นในการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สองขอให้คนที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มรัษฎรหกสามหยุดบิดเบือนข้อมูลปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความแตกแยก
สามขอให้รัฐบาลบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้ที่ทำผิดในการชุมนุม
สี่ ประชาชนต้องมีสิทธิ์แสดงออกทางเสรีภาพได้ แต่ต้องไม่ก้าวล่วงหรือหมิ่นสถาบันอย่างเด็ดขาด
ห้ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง
และข้อหกก็คือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ก็คือเขาก็อธิบายประมาณว่าถ้าจะชุมนุมเรียกร้องเรื่องของรัฐธรรมนูลไม่มีปัญหา
เรื่องของจะไล่นายกหรือว่าจะไล่ใครไม่มีปัญหาแต่อย่าก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการระบุว่ากลุ่มอาชีวะไปสร้างความเดือดร้อนทำลายทรัพย์สินทางราชการในการชุมนุมที่แยกบางนาเมื่อ สิบแปด ตุลาคม
ตัวแทนกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน ไม่เคยใช้ความรุนแรง
ธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมการจัดกิจกรรมใดๆถือเป็นสิทธิของบุคคลทางกลุ่ม จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและขัด
ขวาง แต่ต้องไม่ก้าวล่วง และมีพฤติกรรมที่หมิ่นต่อสถาบัน
ย้ำต้องไม่จาบจ้วงสถาบันโดยเด็ดขาด
ห้า เราจะไม่ทำร้ายประชาชนคนไทยกันเอง
ยกเว้นผู้ที่จาบจ้วงหรือเพื่อป้องกันตัวเอง
กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันบอกว่ามาแสดงออกในครั้งนี้เนี่ย
ยืนยันว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ค่ะ
ไม่ปะทะแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายอะไรกันอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วการรวมตัวเพื่อแสดงออกแต่ละครั้งเนี่ยในทั่วประเทศ
จะประสานแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบทุกครั้งนะฮะ